โอ้โหขบวนมาถึงแล้วเหรอคะเนี่ยอีกนิดเดียวจะถึงหน้าบ้านดิฉันแล้ว
นี่ช่างภาพอย่าลืมถ่ายดิฉันด้วยนะวันนี้แต่งมาเต็มมากเลยนะคะ
ดีอกดีใจนานทีนะคะจะเวียนมาถึงพิธีบุญบ้างไฟ
ก็จะมีแห่ขบวนบ้างไฟยิ่งวันนี้ตรงกับวันพืชมงคล
ด้วยอิ่มอกอิ่มใจแม้ไม่ได้จัดงานพืชมงคลนะคะ
แต่ว่าเราก็ต้องเคารพในมาตรการการป้องกันโควิดสิบเก้าก็เว้นระยะห่างกันหน่อย
เพิ่งจัดงานกันแต่ว่าประเพณีบางพื้นที่เขาก็ยังคงจัดกันในส่วนที่ดูแลความปลอดภัยกันค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
แม้ว่าวันนี้นะคะเป็นวันหยุดของบางท่านนะคะแต่บางท่านก็ยังคงจะต้องออกไปทำงานอยู่
อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพรวมถึงตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วยค่ะ
วันนี้น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่ฝนเบาช่วงกลางวันอากาศร้อนแต่ยังคงมีฝนตกบ้างเล็กน้อยนะคะ
ตอนนี้นะคะเรียกได้ว่าน่าจะเป็นช่วงปลายของฤดูร้อนกันแล้ว
พร้อมที่จะเข้าฤดูฝนเพราะฉะนั้นเรื่องของทิศทางลมก็จะเริ่มมีเปลี่ยนแล้วนะคะ
เริ่มมาเป็นลมใต้ลมตะวันตกเฉียงใต้ก็คือจากอ่าวไทยเนี่ยพัดขึ้นไปมากขึ้นเรื่อย
น่าจะเป็นช่วงกลางกลางสัปดาห์นี้แหละค่ะเราจะเริ่มเห็นทิศทางชัดเจนว่า
ลมจากอ่าวไทยเนี่ยพัดเสยขึ้นไปก็จะเป็นลมของฤดูฝนนะคะ
แต่ระยะนี้ยังคงมีฝนตกกระจายในช่วงบ่ายค่ำหรือเย็น
จะเป็นเวลาประจำแบบนี้ไปตลอดทั้งสัปดาห์นะคะ
ถ้าหากว่าดูจากโมเดลจำลองกลุ่มฝนนี้แล้วนะคะ
กลางวันยังฟ้าโปร่งโล่งทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
อาจจะมีเล็กน้อยนะคะแถบภาคอีสานในบางจังหวัดแถบอุบลราชธานีนะคะ
ส่วนช่วงเที่ยงไปแล้วนะคะฝนก็จะเริ่มตกกระจาย
ตกประปรายเล็กน้อยเบานะคะตามแผนที่ที่มีสีฟ้าปกคลุมอยู่แบบนี้
ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นช่วงเวลาบ่ายค่ำ
จากว่าเป็นช่วงที่สะสมความร้อนมาตั้งแต่กลางวัน
พอตอนบ่ายเนี่ยนะคะมีลมมาปะทะเลยก่อให้เกิดเมฆฝนนะคะ
ส่วนภาคใต้เองแม้จะมีฝนแต่ว่าคลื่นทะเลยังสงบนะคะคุณผู้ชม
ก็ยังสามารถเดินเรือได้แต่ก็ทำด้วยความระมัดระวังค่ะ
แต่คุณผู้ชมคะบางพื้นที่ยังคงมีพายุฝนฟ้าขนอง
ตามที่เราได้รายงานข่าวกันไปต่อเนื่องตลอดที่ผ่านมา
อย่างพื้นที่นี้ค่ะคุณผู้ชมดูค่ะลมแรงมากมากเลยนะคะ
กระหน่ำรุนแรงค่ะบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย
แค่นั้นยังไม่พอต้นมะกอกป่าอายุเป็นร้อยปี
ก็ถูกลมพัดจนโค้นล้มลงมา
ชาวบ้านบอกว่าต้นมะกอกนี้เนี่ยชาวบ้านเรียกมะกอกผีค่ะ
ผู้สูงอายุมักจะมาเก็บผลสุกไปกินทุกเช้า
ต้นนี้ผ่านร้อนผ่านฝนผ่านหนาวมาเป็นร้อยปี
จะมาล้มเอาปีนี้ชาวบ้านเองก็ใจหายเหมือนกันนะคะ
แล้วก็บอกว่าเสียดายจริงค่ะ

ชาวนาออกมาช่วยกันหวานข้าวนาปี
เพราะว่าถึงฤดูการปลูกข้าวแล้ว
แต่เหตุผลที่ต้องเร่งหวานตอนนี้ก็คือ
เพื่อให้ต้นข้าวนั้นเจริญเติบโตทันฤดูเก็บเกี่ยวค่ะ
ปีนี้นะคะชาวนาย้อนไปใช้วิธีการดั้งเดิม
ก็คือการลงแขกช่วยกันหลายคนค่ะ
เพราะว่าแต่ละคนก็ไม่ได้ทำงานที่ไหนนะคะ
โควิดขาดรายได้ไม่มีแรงงานนะคะ
ไม่มีเงินจ้างนะคะก็เลยต้องมาพึ่งพากันแบบนี้
เรียกว่าใครมีญาติพี่น้องอยู่ที่ไหนก็มาช่วยกัน
ซึ่งจะช่วยกันไปหมุนเวียนกันไป
ตามแต่ละแปลงนาของแต่ละคน

ก็เป็นการลดต้นทุนเรื่องของแรงงานได้เป็นอย่างดีนะคะ
ยังไงเป็นกำลังใจพี่น้องเกษตรกรค่ะ
เพราะว่าวันนี้นะคะวันพฤชมงคล
รวมไปถึงหน้าฝนปีนี้ก็จะฝนชุ่มฉ่ำด้วย
อย่าลืมกักเก็บน้ำแล้วบริหารจัดการน้ำกันด้วยนะคะ
ส่วนประชาชนคนทั่วไปอย่างเราก็ใช้น้ำกันให้ปลอดภัย

เอาล่ะคุณผู้ชมดิฉันรอขบวนแห่บ้างไฟกันก่อนนะคะ
อย่าลืมนะคะใครจัดงานก็อยู่ห่างกันด้วยเพื่อความปลอดภัย